พุทธิพงศ์บอกมาอย่างนี้ค่ะ ตรงนี้แปลว่าในส่วนของพรรคพลังประชารัฐนี่จะ ได้เพิ่ม ต้องไปถามพุทธิพงศ์ผมไม่

มองคุณสมบัติของคนที่จะต้องเข้า
เรื่องการตั้งคอรมอนี้บอกแล้วว่าเป็นเรื่องของท่านนายก

โควต้าพรรค มันก็จะมีสัดส่วน ฮะ

ไม่มีไม่มี ไม่มี อย่างพรรคพลังประชารัฐเนี่ยในการพิจารณาว่าใครจะนั่งตำแหน่งไหนอะไรยังไงเนี่ย
เป็นเรื่องของหัวหน้าเป็นเรื่องของท่านนายก
แต่ว่าท่านก็ต้องเป็นคนส่งชื่อให้ท่านนายกไหมคะ ท่านนายกก็
ยังไม่ก็เดี๋ยวยังไม่ได้คุยกันเลย
ผมยังไม่ได้คุยกับกรรมการ
ว่าท่านอาจจะสลับกับพลเอกอนุพงศ์ เห็นมี พลังงานกระทรวงพลังงานนะคะ
ข่าวว่าท่านอะจะสลับไปมหาดไทย โอ้

มีคือไม่ได้ย้ายไปใช่ไหม ไม่ย้าย ท่านคะตำแหน่งสามเก้าอี้ที่ในส่วนของที่ลาออกเนี่ยถือว่าเป็นส่วนของพรรคพลังประชารัฐใช่ไหมคะ?

เจน เพราะฉะนั้นทีมเศรษฐกิจจะเป็นคนนอกทั้งหมดก็ได้ อืม ก็แล้วแต่
แล้วแต่ท่านนายก ท่านจะเคลียร์กับพวกสสในพรรคที่ที่เหมือนเป็นตัวเต็งว่าจะเป็นรัฐมนตรี

ก็จบแล้ว ท่านคะในฐานะที่ท่านเองเป็นผู้ใหญ่เนี่ยท่านนายกได้ปรึกษาในเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีไหมคะ
หรือไม่ปรึกษาเป็นเรื่องของท่าน เพราะว่า เดี๋ยวคือภาพการปรับคณะรัฐมนตรีออกมาเนี่ยมัน
ต้องแบบว่าสู่สายตาประชา

ไม่มีไม่มี ขอบคุณ คือไม่จำเป็นที่ท่านต้องไป มหาดไทย ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีเกิดสุดท้ายจับพลัดจับผลูมีการสลับเก้าอี้กันจริง ๆ ท่านรอง จะจะ ไม่มี ไม่มีก็มันไม่มีจับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ก็เผื่อก็เผื่อว่าท่านน่ะท่านนายก
ไม่มีการดื้อดึงกันแล้วใช่ไหมคะ ในพรรคเรียบร้อยดีใช่ไหมคะตอนนี้ น่ารักกันทุกคนใช่ไหมคะตั้งแต่ ครับขอบคุณมากครับ เรียบร้อยเรียบร้อย

ขอบคุณนะครับ เป็นหัวหน้านี่
เยอะค่ะ